ไม่ได้มาเอาชุดชั้นในหรือว่ายกทรง

แต่ว่าคนร้ายก็หยิบฉวยบางอย่างไป
นั่นก็คือกระโปรงสั้นของสาว
สาวคนร้ายมาขโมยไปนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถที่จะ
นี่บันทึกไว้ได้แบบนี้นะครับ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพานุมาตรเหล่าบ้านค้อ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักแห่งหนึ่ง
บริเวณชุมชนสามเหลี่ยมที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้หน้าหอพัก
จากนั้นลงจากรถแล้วก็หยิบของบางอย่างที่คาดว่าเป็นกระโปรงสั้นของสาว
ใส่ไว้ใต้เบาะคือซ่อนไว้ใต้เบาะแล้วฮะ
แล้วก็เดินเข้าไปในหอพักนะครับ
ตรงดิ่งไปตามราวตากผ้าหน้าห้อง
แล้วก็ลงมือเลือกกระโปรงสั้นของสาวที่ตากไว้
ก่อนจะรีบขึ้นรถขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ

ที่เคยถูกขโมยทั้งชุดชั้นในและก็เสื้อผ้ามาให้เบาะแสจำนวนมากครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับหญิงสาวผู้เสียหาย
ถูกคนร้ายขโมยกระโปรงสั้นไปสองตัว

โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาตี๓
ก่อนเกิดเหตุเธอได้ซักเสื้อผ้าแล้วก็ตากไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณสองทุ่ม
กะว่ารุ่งเช้าเดี๋ยวจะมาเก็บซะหน่อย
พรุ่งนี้ไม่มีกระโปรงใส่แล้วแห้งทันพอดีจะได้ใส่ไปนะฮะ
แต่ปรากฏพอรุ่งเช้าเดินมาที่ราวตากผ้า
ไม่พบกระโปรงสั้นที่เธอตากไว้แล้วนะฮะ
ไปขอเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พบหัวขโมยลายนี้แหละครับ
อกจากนี้เพื่อนข้างห้องติดกันก็ถูกขโมยกระโปรงไปด้วยเช่นเดียวกันฮะ
แต่คนร้ายไม่ขโมยชุดชั้นในนะอันนี้สาวเธอก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
ชั้นในไม่เอาเอาแต่กระโปรงสั้น
จึงคิดว่าหรือจะเป็นโรคจิตที่ชอบแนวแบบกระโปรงสั้นก็พอ

หรือจะแค่เอากระโปรงสั้นไปขาย
เอาไปขายต่อนะครับไปขายเป็นมือสองเนี่ยนะฮะ
หลังเกิดเหตุเธอยังไม่ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ก็นำคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียลซะก่อน
เพื่อเตือนภัยสำหรับสาวที่พักอาศัยในหอพัก
ให้ระมัดระวังภัยสังคมในลักษณะนี้ด้วย

ถ้ากลางค่ำกลางคืนแล้วสาวเปิดออกมาจ๊ะเอพอดี